ใช่ค่ะบ้านคุณแม่ศรีริต้า
นี่ควงคู่ลูกชายน้องกวิน

ออกงานอีเวนต์วันก่อนคุณแม่ก็สวยมากคือเพอร์เฟค มาก

ฉายแววซุปตาสุดสุดนะพี่แจ๊คเนาะคือน้องเนี่ย

ยิ้มสู้กล้องนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ก็มายืนยันผ่านสื่ออีกครั้งนะว่า

ตอนแรกก็แอบหวั่นใจว่าเอ๊ะเด็กอะเนาะมันก็อาจ